สวัสดีครับ ถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ตอนนี้สภาพอากาศหลายพื้นที่ครับมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับเช้าวันนี้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างอยากให้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับสามารถให้จะส่งข้อความรายงานสภาพอากาศมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Live นะครับรวมไปถึงผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีโดยผ่านทาง ไลน์ นะครับสามารถที่จะรายงานได้ตลอดทั้งวันทุกช่วงข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะครับ
เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยของเรา
จะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของ
เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นน้ำผู้ร้อนที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาครับรัฐเนวาดา
จะมีลักษณะเป็นเหมือนกองดินกองหินที่มีสีสันสวยงาม
รูปร่างแปลกตาแบบนี้สีสันสวยงามแบบนี้เนี่ยนะครับ
เกิดจากแร่ธาตุต่างที่สะสมตัวขึ้นทุกวันทุกวัน
จนมีขนาดใหญ่โตขึ้นเป็นน้ำผู้ร้อนที่อยู่ในเขตพื้นที่เอกชน
ในเกอรัชรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกานะครับ
ดังนั้นการที่จะเข้าไปชมถือว่าค่อนข้างยากหน่อยนึงนะครับ
เพราะว่าต้องทำการขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อน
ดูเหมือนว่าน้ำผู้นี้กำลังบินขึ้นสู่บนท้องฟ้า
โดยเป็นลักษณะของน้ำผู้ร้อนที่ปล่อยกระแสน้ำร่วมกับไอน้ำออกมาเป็นระยะระยะไม่สม่ำเสมอ
ซึ่งสามารถที่จะพบได้ไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้
ดังนั้นนี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาดูได้ยากชนิดหนึ่งนะครับ
ก็เอามาฝากให้กับคุณผู้ชมเติมเต็มความสดใสในเช้าวันนี้
ก่อนที่เราจะมาตรวจสอบกันต่อนะครับ

อย่างที่บอกว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นบางจุดตกหนักเลยทีเดียว
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากตอนนี้เนี่ยนะครับมีการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งมาในบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง
แล้วก็เมื่อวานนี้ไปอยู่บริเวณแถวประเทศลาวแถวบริเวณภาคอีสาน
ตอนนี้เลื่อนมาอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
จึงทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจุดบริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักเลยทีเดียว
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองของเราณขณะนี้

กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เกิดจากการที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวอยู่
หย่อมความกดอากาศต่ำนี้เหนียวนำให้ความชื้นลอยตัวขึ้นสู่บนท้องฟ้า
ลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆแล้วก็เกิดเป็นฝนตกลงมาในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเมฆที่เกาะตัวในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากการที่มวล บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
มีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
ซึ่งมรสุมดังกล่าวก็พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
หอบเอากลุ่มฝนจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
จึงทำให้ในพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ยังคงมีโอกาสเจอฝนเพิ่มขึ้น
โดยนี่ครับเป็นลักษณะการตกของฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
พื้นที่สีเหลืองคือบริเวณที่คาดการณ์ว่ามีโอกาสเจอฝนตกหนัก
สีเขียวคือมีโอกาสเจอฝนตกปานกลาง
ส่วนสีฟ้าคือบริเวณที่คาดการณ์ว่ามีโอกาสเจอฝนตกปล่อย
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณทางตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
ช่วงค่ำดึกคืนนี้จะไปอยู่ในบริเวณทางตอนบน

แล้วก็บริเวณฝั่งตะวันออกของพื้นที่ภาคอีสาน

นี่คือสถานการณ์ฝนที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่อง
สำหรับใครที่จะต้องเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้ง

หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปฝนก็จะลดลงคาดการณ์ว่าเราจะเข้าสู่ช่วงฝนทิ้งช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนก็คือปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาในวันนี้
สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเทลงมามากกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองสีแดง
ก็คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเทลงมาสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีจังหวัดตราด
พื้นที่เหล่านี้เองฝนตกสะสมต่อเนื่องมาแบบนี้หลายอาทิตย์แล้ว
แน่นอนว่าถ้าหากตกแบบนี้เยอะน้ำระบายไม่ทันอาจจะเกิดภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมา
โดยเฉพาะน้ำหลักดินถล่มเกิดขึ้นได้
ดังนั้นประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
จากฝนที่ค่อนข้างแรงในระยะนี้
เรื่องของสถานการณ์คลื่นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในท้องทะเล
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันนะครับคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าสถานการณ์คลื่นตอนนี้คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือที่มีขนาดความยาวยาวกว่า หก เมตรเนี่ยนะครับ
ต้องงดออกจากฝั่งในระยะนี้
เพราะว่าคลื่นที่แรงรวมไปถึงฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อการเดินเรือได้นะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนสถานการณ์คลื่น
ส่วนอุณหภูมิครับมาดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อน
ตอนกลางจนถึงตอนล่างนั้นอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ส่วนบริเวณตอนบนอากาศเย็นสบายนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้น
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับจะสังเกตว่าในพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นสีส้มสีเหลืองคืออากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด รวมไปถึง สามสิบ ต้นๆเท่านั้น
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบน

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิทั่วประเทศไทย
มาดูที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้าวันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
โอกาสการเกิดฝนจะสังเกตว่ามีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องทุกวัน
ในวันนี้เองจากการคาดการณ์เพราะว่าโอกาสการเกิดฝนนั้นยังคงมี
โดยช่วง สายบ่ายวันนี้อาจจะตกปล่อยๆเป็นหย่อมๆเล็กน้อยเท่านั้น
อาจจะตกหนักหน่อยช่วงค่ำนี้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรรวมไปถึงทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว

ถ้าหากมีกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวขึ้นหนาตาบนท้องฟ้ามีลมแรง
หมายความว่าฝนกำลังจะมาดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย

ก่อนจากกันครับเช่นเคยเราไปติดตามเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป